พูดถึงเงินเงินห้าร้อยบาทเนี่ยคือมันมีค่าสำหรับบางคนมาก
ช่วงนี้นี่พอตกงานไม่มีรายได้เงินห้าร้อยบาทกว่าจะหามาได้
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอร้องห่มร้องไห้เลยเพราะอะไรรู้ไหม
ไปซื้อของแล้วทำเงินห้าร้อยบาทเนี่ยตกปรากฏว่าพอไปไล่เปิดกล้องวงจรปิดดู
มีคนเก็บได้เธอบอกว่าโอ้โหอยากจะไหว้ขอร้องเลยช่วยเอามาคืนเธอได้ไหม
เพราะห้าร้อยบาทมีค่ากับเธอมากจริงเห็นที่วงสีแดงอยู่ไหมคะ
เงินตกแล้วตกอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อยู่ที่พื้นที่ตำบลแสนศุกร์ที่ชนบุรี
ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของเงินคือนางสาวนันทิตาแจ่มอารมณ์อายุ สามสิบแปด ปี
มาซื้อของแล้วก็จ่ายเงินพอเดินออกไปเนี่ย
ทำเงินห้าร้อยบาทตก
แล้วคุณผู้ชมดูเมื่อกี้แอบเห็นแวบแล้ว
มีลูกค้าผู้หญิงอีกคนนึงเดินตามมา
พอเงินตกอยู่หลังจากนั้นมีผู้หญิงอีกคนนึงเดินตามมา แล้วก็ดูค่ะ อ่าฮะ
นี่ฮะ เห็นเงินแล้ว ก้ม หยิบ หยิบเสร็จแล้วยังไงอะ
มาคืนที่แคชเชียร์ไหมไม่ ออกประตูไปเลยเปิดประตูไปเลยนะคะ
แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์แต่มอเตอร์ไซค์เขาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยอะ
แล้วก็ขี่ออกไปอย่างรวดเร็วเลยเจ้าของเงินเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยมาซื้อของในร้านนี้เป็นเงินเก้าสิบบาท
แล้วก็จ่ายเป็นแบงค์พันธุ์ให้ได้รับเงินทอนมาเก้าร้อยสิบบาท
ตอนนั้นจะเดินออกจากร้านแล้วจู่แบงค์ห้าร้อยมันร่วงหล่น
รู้อีกทีนึงตอนถึงบ้านถึงบ้านก็นับเอ๊ะทำไมเงินมันไม่ครบอะ
ทำไมมีเงินอยู่ที่ตัว สี่ร้อยสิบ บาทเองมันหายไปไหนอีกตั้ง ห้าร้อย
มารู้ก็เลยมาที่ร้านอีกทีนึงค่ะ
มาถามเจ้าของร้านว่า เออขอโทษนะคะเมื่อกี้ที่ทอนตังมาเนี่ยทอนครบหรือเปล่า
เจ้าของร้านก็ยืนยันทอนให้ครบนะคะ

เห็นหลักฐานเลยแล้วก็เห็นด้วยว่าผู้หญิงที่ใส่หมวกแก๊ปเมื่อกี้

บอกว่าอยากได้คืนนะห้าร้อยบาทอยากเอาไปใช้หนี้
อยากเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

นี่ไงอยากได้เงินคืนแล้วก็ไม่เอาเรื่องไม่เอาอะไรหรอก

ส่วนเจ้าของร้านก็คือคุณผู้ชายเมื่อกี้ค่ะนายชะลิด

ใช่เซ็งอายุสามสิบแปดปีบอกว่าผมเข้าใจนะ
ลูกค้าที่ทำเงินหล่นหายเงินห้าร้อยมีค่ามากสำหรับบางคนจริง
ยิ่งตอนนี้ไม่ว่าเงินจะมากจะน้อย
ทุกคนก็รู้สึกว่าเงินมันสำคัญ
ดังนั้นผู้หญิงที่ใส่หมวกแก๊ปสีขาวปล่อยผมประบ่าคนนี้
ถ้าหยิบเงินไปไม่กล้าเอามาคืนเจ้าของโดยตรง

เดี๋ยวผมจะประสานแล้วคืนเงินให้กับคุณนันทิตาที่เป็นเจ้าของต่อไป
เพราะคุณนันทิตาก็ยืนยันแล้วว่าจะไม่เอาเรื่อง
แต่ขอให้นำเงินมาคืนนะคะ ครับ